ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของป้าฉิมหน่อยป้าฉิมอายุห้าสิบแปดปีแล้วอยู่จังหวัดตรัง ค่ะ
บังเอิญบิ๊กโจ๊กผู้ช่วยพบตรเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจงานที่จังหวัดตรังพอดี
ป้าฉิมเลยไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือ บอกบิ๊กโจ๊กช่วยหน่อยถูกสามีตามราวีตามขู่ฆ่า
เอาภาพโป๊ที่เคยถ่ายเอาไว้เนี่ยเอามาขู่ด้วยนี่ฮะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ผู้ช่วยพบตรนะครับมาปฏิบัติงานที่จังหวัดตรังพอดี
ป้าฉิมวัยห้าสิบแปดปีเลยไปร้องขอความเป็นธรรมบอกถูกสามีชื่อนิยมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลบ้านควรนะ
มาขู่ฆ่าคุกคามแฉภาพลับทุกวันนี้อยู่อย่างหวาดภาวะ
โจ๊กสั่งตำรวจสพเมืองตรังบอกไปช่วยดูให้หน่อยช่วยป้าฉิมหน่อย
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนี่ฮะวันที่ป้าฉิมไปร้องเรียน
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามเรื่องนี้นะฮะ
ป้าฉิมบอกว่าอย่างนี้นี่ฮะบอกว่าสามีเนี่ยชื่อนิยม
มีพฤติกรรมรุนแรงตลอดสิบปีที่อยู่กินด้วยกันชอบซ้อมชอบทุบตี
หนักสุดถึงขั้นจับเวียงกระแทกกับรถบรรทุกหกล้อมาแล้ว
ตอนนั้นป้าฉิมบอกบาดเจ็บถึงขั้นสาหัสฟันหัก
แล้วลุงนิยมสามีเนี่ยยังแอบไปมีสัมพันธ์กับเมียเก่า
ส่งเงินให้เมียเก่าอีกเลยมีปัญหากับป้าฉิมเรื่อยมา
สุดท้ายป้าฉิมบอกตัดสินใจเลิกแยกทาง
ขับรถกระบะออกมาจากบ้าน
แต่กระบะคันนั้นเนี่ยเป็นชื่อของลุงนิยมสามี
แต่ป้าฉิมยืนยันว่าป้าฉิมเนี่ยเป็นคนผ่อน
ก็หนีออกมาตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์ไม่กลับเข้าบ้านอีกเลย
ปรากฏลุงนิยมก็ไปแจ้งความข้อหารักทรัพย์
ทีนี้ฮะยังตามหาตามสืบจนรู้ว่าป้าฉิมแกอยู่ที่ไหน
แล้วตามราวีข่มขู่ประกาศจะฆ่าให้ตาย
ให้คนที่ชื่อพาที่เป็นเพื่อนสนิทกับตัวของลุงนิยมเนี่ย
แล้วเคยเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าภรรยาตายเนี่ย
และได้ประกันตัวออกมาเนี่ยมาคุกคามถึงหน้าบ้านเช่าด้วย
ถ่ายรูปหน้าบ้านเช่านะสามีเองก็มาตอนกลางคืนมาข่มขู่
เธอก็เลยเอาหลักฐานต่างที่มีกล้องวงจรปิดนี่ฮะบอกมาข่มขู่เนี่ย
เอาไปแจ้งความที่สพเมืองตรัง
แต่ยังถูกราวีอยู่บังเอิญเจอบิ๊กโจ๊กพอดีเลยไปร้องขอความช่วยเหลือเลย
หาว่ามีชู้บ้างอะไรบ้างนี่ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยมาให้ดูนี่บอกวันนั้นไปแจ้งความไปร้องเรียนเนี่ย
ยังส่งข้อความมาประชดประมาณว่าสุดยอดมาก
โทรมาขู่ฆ่าบอกจะยิงให้ตายบอกเนี่ยสี่เดือนที่หนีมาเนี่ยโอ้โห
ถามป้าฉิมตกลงมันยังไงแล้วลุงนิยมแกต้องการอะไร
ป้าฉิมบอกเขาต้องการรถคืน
แต่แกยืนยันว่าแกเป็นคนผ่อนแม้จะเป็นชื่อลุงนิยม
นี่ฮะทุกวันนี้บอกกลัวแบบกลัวมากกลัวตาย
จนออกไปทำงานไม่ได้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
มาจากปืนอยู่มาเลยตั้มปืนอยู่
นุ้ยไม่รับแล้วแต่ไม่ต้องคิดว่าอีก้า
ถ้ากูทนมามากแล้ว แล้วกูต้องมาอยากแต่เมื่ออีหมดหวาอะไรมึงไม่ไม่เจยืนมึงอยากเก่งนะถึงมึงอย่างทั่วไปตาหน้าเออไปไหนได้ไอ้น้องไป
นี่ป้าฉิมแกอ้างว่าลุงนิยมสามีนี่โทรมาขู่นะแล้วบอกว่า
ยังชอบส่งภาพลับของแกที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยหรือซ้อม
ให้ใครบ้างส่วนรถกระบะเนี่ยบอกว่าเป็นทรัพย์สินที่ซื้อ
ระหว่างอยู่กินด้วยกันในปีห้าห้าแล้วมาจดทะเบียนสมรสกันปีหกศูนย์
ถ้าอยากได้คืนเนี่ยป้าขิมแกบอกว่าก็ต้องแบ่งทรัพย์สินกันสิ
อ่าแล้วถ้าแบ่งกันได้เนี่ยเดี๋ยวป้าฉิมบอก
จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
เกือบตายนะแกตีเกือบตายบางครั้งนอนอยู่นะสมมติว่าพี่นอนหลับพอนอนหลับปุ๊บ เตียงที่นอนมันสูงไงแกก็มามาถึงแกก็มัดมัดตีนทั้งทั้งสองข้างแล้วก็ลากลงไปจนสติลืมไปเลยทุกเกือบทุกคืนเลยเมามาทุกคืนทำแบบนี้ทุกคืนคืนนี้กลับมาเมาแน่แล้วตีตายแน่แล้วถ่ายรูปโป๊อีกตายแน่ ตายแน่ รู้ตัวก็เลยกลับรถกระบะออกมาแกหาว่าลักรถ
ปกติพี่ก็เคยกลับไปที่โรงพักลำทับนะ

ผู้หญิงคนนี้มามาผัวพันอยู่

ถ้ายังไงก็ถ้าตายแล้วคือญาติพี่น้องได้รู้ว่า
ใช่แล้วก็มีคนคนเดียวที่ อ่า

บันทึกข้อตกลงไกลเกลี่ยคดี

ที่เขาต้องเคลียร์กันเนี่ยก็คือเรื่องรถกระบะนะฮะ
ตกลงป้าฉิมบอกเดี๋ยวคืนให้พรุ่งนี้

แต่ว่าลุงนิยมต้องซื้อแบตเตอรี่มาให้ก่อนตอนนี้รถมันแบตหมดคุณเขียนมาสอน
ถ้าซื้อแบตเตอรี่มาให้เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะขับเอามาคืนให้ที่สพเมืองตรังเลย
แต่ห้ามขายต่อเพราะเป็นสินสมรสแล้วก็ห้ามมาคุกคามข่มขู่อะไรป้าฉิมอีกเด็ดขาด
ลุงนิยมแกบอกว่าแกยอมรับว่าพูดจาไม่ดีใส่นะหยาบคายบ้างด้วยความโอโหแต่ไม่เคยคิดทำร้าย
ขู่ฆ่าเนี่ยแกยอมรับว่าขู่ฆ่าจริงแต่ไม่เคยคิดทำจริง
ที่ไปตามหาไปตามดูเนี่ยเพราะจะไปเอารถเคยเจรจาแล้วว่าให้เอามาคืนเนี่ย
แล้วจะถอนแจ้งความแต่ป้าฉิมแกไม่ยอมไม่มีรถแกก็เลยทำมาหากินไม่ได้
ลุงนิยมแกบอกค่ะอ้าวเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องคนที่ชื่อพาที่ว่าจะพาไปขู่อะไรพวกนั้นด้วยอะ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะส่งมอบคืนรถกระบะแล้วก็แยกย้ายกันด้วยดีหรือไม่อย่างไร